คุณผู้ชมคะตอนนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลก
ดังนั้นสิ่งที่ส่งผลกระทบกับเราล่าสุดตอนนี้เลยก็คือ
ทางสายการบินการบินไทยได้ปรับขึ้นค่าธรรมเนียมน้ำมันนะคะ
สายการบินภายในประเทศและสายการบินระหว่างประเทศ

ประกาศปรับค่าธรรมเนียมน้ำมันทุกเส้นทางนะคะ

เส้นทางบินในประเทศปรับเป็น แปดร้อยห้าสิบห้า บาท
ต่อเที่ยวบินจากเดิมประมาณเจ็ดร้อยบาท
ส่วนเส้นทางการบินระหว่างประเทศก็ขึ้นอยู่กับ
ใหญ่สายการบินพาณิชย์บริษัทการบินไทย
กล่าวถึงสาเหตุในการปรับค่าธรรมเนียมน้ำมัน

สาเหตุหลักก็คือราคาน้ำมันตลาดโลก

ราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้นะคุณผู้ชมอยู่ในระดับ ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงต้นปีประมาณ หกถึงเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเลยนะคะ
เที่ยวบินภายในประเทศของการบินไทยเช่นกรุงเทพเชียงใหม่
ราคาอยู่ที่ สองพันสี่สิบ บาทต่อเที่ยว
กรุงเทพภูเก็ต สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเที่ยว
ส่วนเที่ยวบินระหว่างประเทศแบ่งเป็นกลุ่มประเทศแบบนี้ค่ะ
ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อเที่ยว
ชั้นธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ สองร้อย หรือ สองร้อยหกสิบสอง บาทต่อเที่ยวค่ะเนี่ยค่ะอ่า
รุ่มแม่น้ำโขงใช่ค่ะส่วนพื้นที่อื่นนะครับที่คนไทยก็ไปบ่อย
คือเครื่องบินเขาต้องเติมน้ำมันนะก็เหมือนรถแท็กซี่อะไรพวกนี้
เวลาน้ำมันขึ้นเขาก็มาขึ้นกับผู้โดยสารเอาที่ค่าตัวเนี่ยนะฮะ
สิงคโปร์กวางเจาฮ่องกงชั้นประหยัดเพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อยหกสิบสอง บาทต่อเที่ยวนะครับ
ชั้นธุรกิจก็ปรับเพิ่มขึ้น สามร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อเที่ยวนะครับ
ส่วนท่านที่จะไปโอซาก้าโตเกียวโซปูซานซัปโปโร
ไปแบบชั้นประหยัดเพิ่มขึ้น ห้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเที่ยว
ชั้นธุรกิจเพิ่มขึ้น แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อเที่ยว
ท่านที่จะนั่งสายการบินการบินไทย
แล้วก็มอสโคชั้นประหยัดเพิ่มขึ้นเจ็ดร้อยยี่สิบบาทต่อเที่ยว
ชั้นธุรกิจเพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อเที่ยว
ถ้าไปสต๊อกโฮมโคเปนเฮเกนมิวนิกโรมมิลานแฟรงก์เฟิร์ต
ลอนดอนปารีสชั้นประหยัดปรับเพิ่มขึ้น เก้าร้อยแปดสิบสอง บาทต่อเที่ยว
ชั้นธุรกิจปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อเที่ยว
ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าแล้วสายการบินอื่นล่ะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ถามไปกับผู้บริหารนะคะ
ก็ได้รับคำยืนยันมาว่ายังไม่ปรับขึ้นค่ะ
แต่ว่าจะติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันอย่างใกล้ชิด
ถ้าในอนาคตอาจจะต้องปรับขึ้น
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารรู้ทันทีนะคะ

ปัจจุบันสายการบินต้นทุนต่ำ
มีค่าธรรมเนียมน้ำมันในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยวบินค่ะ